อันนี้มาเรื่องของการแก้ปัญหากันหน่อยนะคะ
ไม่รู้คุณผู้ชมเคยมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า

แต่ว่าคุณผู้ชมท่านนี้เนี่ยเขามีวิธีแก้ปัญหา
มดเนี่ยเดินเรียงออกมาเป็นขบวนเลยนะ

ขึ้นมาแล้วก็ทำรังเต็มเลยอะ
มึงดูนะ พวกมึงดู

ควรเอาไปให้เขาแกะออกให้ไหม

แต่ลองทำตามวิธีของฝรั่งดูนะคะ
มดมันเริ่มออกมาแล้ว

นี่ค่ะคือผลลัพธ์

นี่นะคะคือก็เอาวิธีของฝรั่ง
ลองใช้ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ
นี่ค่ะแล้วปรากฏว่ามดมันออกมาจริง
เขาจะมีแบบวิธีแบบแต่งเสียงนะครับ
มดเข้าไปเยอะขนาดนั้นตอนใช้งานกินขนมหก
ใช่คือตอนแรกเขาบอกเขาไม่ได้กินขนมนะ
แล้วจะใช้วิธีแบบเอาไปช่างเอาไปให้
ช่างแก้มันก็จะมีค่าค่าซ่อมใช่ไหมคะ

ลองใช้วิธีดูก็คือมันจะมีถาดใบหนึ่ง
มีกล่องพลาสติกนะคะแล้วก็ช้อนคันหนึ่ง
แค่นี้เองคุณนัทพงศ์เอากล่องพลาสติกมาวางตรงกลางถาด
จากนั้นเอาช้อนวางพาดระหว่างโน้ตบุ๊กกับพื้น

แล้วเทน้ำลงไปในถาด เดี๋ยว

มันคือการเอาอาหารหรืออะไรเนี่ย
แต่ใช้วิธีย้อนสอนแบบนี้เอาช้อนพาด

ทำไมมันถึงออกมาเนี่ยใช้อุปกรณ์แบบบ้านเลยนะ

สติกวางตรงกลางนะคะ ไว้สำหรับวาง โน้ตบุ๊ก จากนั้น โอ้โห นะฮะ